แตงโมสัปดาห์หน้าวันอังคารที่ถึงนี้ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
จะมีพิธีชาปนกิจร่างคุณแตงโมแล้ว
แต่ท่ามกลางคดีที่หลายคนยังจับจ้องมองอยู่นะครับ

รวมถึงเมื่อวานมีการโพสต์รัวเลย

หลายคนแชร์เรื่องนี้กันบอกว่านี่คือแตงโมเองหรือเปล่า

ที่มาโพสต์เองเขาบอกบางคนบอกแบบนี้
วิญญาณคุณแตงโมมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับตัวของเธอเอง

ดังนั้นมันเลยมีโพสต์แบบนี้โพสต์ออกมาเยอะแยะเลย
มีทั้งภาพมีทั้งคลิปมีทั้งคำบรรยาย
เริ่มต้นด้วยภาพปริศนาภาพนี้ก่อนนะครับ
บรรยายบอกว่าหนูถูกทำร้ายจากเพื่อนที่เรารักและไว้ใจ

ภาพคนยืนหันหลังใครดูใครก็รู้
ว่าเป็นภาพของกระติกนะครับ
ปรากฏว่าก่อนหน้านั้นไม่มีความเคลื่อนไหว
หลังจากที่คุณแตงโมเสียชีวิตไปแล้วนะฮะ

ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเอาไปตรวจสอบ

แล้วทีนี้มันมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นมาเมื่อวาน

ทำไมถึงมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นได้
หลังจากนั้นไม่นานประมาณสี่โมงเย็น
เป็นภาพกลุ่มบุคคลที่อยู่บนเรือคุณ
คุณแตงโมเป็นคนเซลฟี่

มีแซนมีกระติก
แล้วก็คนที่ยืนเบียดกระติกนั่นก็คือปอ
แล้วก็ระบุข้อความเขาบอกว่าหลอนพอสมควร

เรายังรอความจริงจากปากทั้งห้าคนอยู่

เราจะเปิดความจริงให้ทุกคนได้รับรู้
พร้อมกันว่าเหตุการณ์บนเรือคืออะไร
ลบข้อมูลมูลมือถืออย่าคิดว่ากู้คืนไม่ได้

คือข้อความหลอนที่มีการโพสต์ไว้
พร้อมกับภาพภาพนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ คนบนเรือ

หลายคนมองไปว่าทุกสองชั่วโมงนะ
ชั่วโมงสองชั่วโมงสองชั่วโมงโพสต์

เป็นรูปภาพเครื่องยนต์ด้านท้ายเรือสปีดโบ๊ท

มีฉากหลังเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา

ทีนี้ผ่านมาถึงประมาณหนึ่งทุ่มสี่สิบนาที

โพสต์คลิปในวันเกิดเหตุ

ทั้งที่ใส่รองเท้าส้นสูงส้นเข็มแบบนี้
แต่สุดท้ายก็ถอดรองเท้าออก
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับ
ลองดูลองดูรองเท้าส้นสูงลองดูลองดูลองดู

เป็นคลิปที่เห็นว่ากระติกกำลังขึ้นเรือ

ขึ้นเรือส้นสูงลองดูลองดูไม่น่ารอด
ไม่รอดเว้ยแล้วก็มีการหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน
แต่ทีนี้หลายคนสนใจแคปชั่นฮะ
เพราะว่าแคปชั่นจากการโพสต์เขียนแบบนี้ครับ

ขนาดเรือจอดโดนคลื่นซัด
ยังต้องเกาะแขนผู้ชายสองคนประคองเลย
เราพูดไม่ได้ก็อย่าใส่ร้ายเราไอ้เพื่อนรัก
คุณผู้ชมฮะเป็นคอมเมนต์พร้อมกับคลิปนะครับแล้วก็
เป็นภาพวาดของผู้หญิงกำลังเงยหน้าอ้าปากกว้าง
โดยมีเม็ดยาหลากสีกำลังร่วงลงสู่ปาก
ภาพขวานี่คือเหมือนกับว่าไปตอบในคอมเมนต์
อยู่ในคอมเมนต์มีอีกนะครับ
ต่อมามีการโพสต์ภาพของแตงโมในสตอรี่อีก

พร้อมเขียนข้อความคาดทับบนรูปภาพไว้แบบนี้ครับ

บอกนี่โมเองนะทุกคนอย่าเพิ่งทิ้งโมไป
โมจะทำให้ความจริงปรากฏ
โมไม่ต้องการอะไรนอกจากความรัก
ที่ทุกคนมอบให้โมในตอนนี้

จากนั้นฮะโพสต์และคลิปต่างๆได้ถูกลบออกจาก เฟซบุ๊ก

และในเวลาตีสองที่ผ่านมานะครับ

ท่ามกลางความสงสัยของชาวเน็ตนะฮะ

เพราะจริงชาวเน็ตหรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ
บอกว่าเป็นระบบการลงรูปเหมือนอัตโนมัติอะไรหรือเปล่า

ชั่วโมงทุกสองชั่วโมงทุกสองชั่วโมง เหมือนกับตั้งเวลาไว้
เอาจริงเมื่อคืนนี้ฉันเชื่อว่าหลายคนไม่ได้นอนเลย
รอดูว่าจะมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นหรือเปล่า

จริงมันเหมือนกับมีอีกเฟซบุ๊กหนึ่ง
ที่ใช้ชื่อใช้รูปเหมือนกันเด๊ะเลยนะ

ถ้าเกิดเป็นเฟซบุ๊คของคุณตังโมของจริงเนี่ย
คนติดตามเมื่อวานอย่างเดียวนะคุณสืบสกุล
ติดตามเพิ่มขึ้นมาเป็นหลักล้านในวันเดียว

ใช่ส่วนอีกเฟซบุ๊กหนึ่งที่มันเหมือนกันทั้งหมด
ทุกอย่างเหมือนกันแต่ผู้ติดตามจะน้อยกว่าเป็นหลักหมื่น

ทีนี้แต่เมื่อคืนตลอดทั้งคืนหลายคนติดตามไม่ได้แล้วนะ
ไม่มีรูปอะไรใดลงแล้วด้วย

แน่นอนนะครับเรื่องของปริศนารูปภาพต่างคลิปต่าง
ที่ถูกลงเอาไว้ในเฟซบุ๊กแฮปปี้เมลอนพัชรวีรพงศ์
หลายคนมองไปถึงสองคน
ก็คือคุณแม่หรือเปล่าที่เป็นคนลงรูปภาพ
กับสองกระติกหรือเปล่าที่เก่งเรื่องเทคโนโลยี

แต่ภาพเหล่านี้นะฮะที่เขาลงลงกัน
แล้วก็หลายคนได้เห็นกันเมื่อวานเนี่ยทั้งวันเนี่ยนะครับ

แม่เห็นมาก่อนหน้านี้แล้วแม่เปิดดูแล้ว
โฟโต้อัลบั้มของ มือถือลูกสาว

มีภาพบนเรือเยอะมากเป็นร้อยภาพ
ดังนั้นแม่เลยไม่ตกใจที่เห็นภาพนั้น
แต่ถามว่าแม่เป็นคนโพสต์หรือเปล่า
แม่บอกแม่ไม่ได้เป็นคนโพสต์
โอ้โหแม่ไม่รู้เทคโนโลยีเลย

ก็จะมีคนอื่นที่รู้กติกก็รู้

แต่ที่เป็นประเด็นแม่เชื่อว่ากระติกนี่แหละเป็นคนโพสต์
เพราะกติกเขาเก่งเก่งเทคโนโลยีแม่บอกแบบนี้

แม่เลยเชื่อว่ากระติกโกรธและประชดแม่
ที่ถูกอายการแจ้งข้อหาเพิ่ม

เมื่อวานทนาย เดชา เองก็ออกมาหลังจากที่ ภาพเนี่ยออกมาถี่ๆเหมือนกัน ที่เปิดเผยแบบนี้ ค่ะ คือไม่ความไม่สามารถ

ภาพภาพที่ออกมาเนี่ยคุณแม่ไม่ได้โพสต์ไม่ได้เล่นเฟสแตงโมเลย
เล่นไม่เป็นแล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนโพสต์ด้วย
แล้วก็รูปต่างแล้วก็ที่แชร์กันไป
แล้วก็หลายคนตกออกตกใจว่ารูปเหล่านี้มาได้ยังไงเนี่ย
แม่บอกเมื่อวานทั้งวันแม่ไม่ได้เห็นเลย
ทนายเดชาเนี่ยโดยเฉพาะรูปแรกรูปสองเนี่ย
นายเดชาเป็นคนส่งให้แม่ดูเองนะครับ

ถามว่างงไหมที่มีการโพสต์รูปติดกัน
คุณแม่แตงโมบอกว่าคุณแม่ไม่งงค่ะ
คิดว่าตอนนี้เวรกรรมตามทัน
อีกอย่างรูปพวกนี้แม่ก็เคยเห็นหมดแล้ว
แล้วมันมีรูปที่น่าสนใจ
อย่างเช่นรูปเครื่องยนต์ที่ถูกโพสต์กันไป

แต่เดี๋ยวคุณแม่จะปรับให้เป็นภาพขาว

มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
อกจากนี้คุณแม่บอกแบบนี้
คุณแม่บอกมันมีภาพที่เหมือนเป็นจอมืดดำ

และในจอมืดนั้นมีคำภาษาไทย
ซึ่งเป็นตัวหนังสือสีขาวมีคำว่า

ขออภัยนะมันโพสต์ไว้แบบนี้คุณแม่เล่านะ

มึงว่าไงมึงว่ามา
สันนิษฐานว่ารูปเหล่านี้ข้อความเหล่านี้
เหมือนน้องโมทำหลักฐานทิ้งไว้ตอนที่ทะเลาะกับกระติก

มันเป็นภาพอยู่ในมือถือน้องโมนี่แหละ
แต่ แม่คงไม่เอามาเปิดเผยหรอก

คือกติกเมื่อวานไปให้ปากคำเพิ่มเติม
กรณีฟ้องจินสามีของหนิงปณิตาธรรมวัฒนะนะคะ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบางช่วงบางตอนเนี่ย
มีการพูดถึงรูปของตัวเองที่ยืนหันหลังบนเฟซบุ๊ก
รูปที่ปล่อยออกไปเนี่ยนะคะจากเฟซบุ๊คของแตงโม
แตงโมนี่แหละเป็นคนถ่ายตอนตอนสักประมาณขากลับ

คนที่จะมีรูปนี้ได้เนี่ยต้องมีโทรศัพท์ของแตงโมด้วย นะคะ อืม
ถึงจะเข้าทางแอปพลิเคชันต่าง
ถึงจะเข้าไปถึงรูปนี้ได้นะคะกติกบอกแบบนั้น
โดยข้อความในโพสต์ของแตงโมเนี่ยเป็นการกล่าวหาตัวเองในลักษณะยุปลุกปั่น
ให้เกิดความเสื่อมเสียชัดเจน จากนี้เดี๋ยวจะมีการรวบรวมข้อมูล
ดำเนินคดีในภายหลัง นี่จังหวะที่ให้สัมภาษณ์ ค่ะ
อันนี้ คือ เมื่อวานนี้ที่กติกปฏิเสธใช่ไหมแ ต่ทีนี้คุณแม่พูดถึงกติกกับแอนนาที่รู้รหัสใช่ไหม เออ เรื่องนี้ใช่ ครับ
ตอนนี้เอาจริงคุณแอนนาเขาอยู่ที่เม็กซิโกเขาไปต่างประเทศแล้ว
ก็ไปถามคุณฮิปโปเหมือนกันนะเพราะว่าฮิปโปก็เป็นแก๊งเดียวกัน
โปบอกแบบนี้บอกว่าเพิ่งรู้เหมือนกันเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพื่อนเนี่ยนะ
ไม่มีใครรู้แอคเคาน์ของตังโมเลยในเฟซบุ๊กนะ
เพราะแตงโมไม่ได้รับรีวิวงานในเฟซบุ๊กก็เลยไม่ต้องให้แอคเคาน์กับใครไว้
แล้วมือถืออยู่กับตำรวจตั้งแต่สามวันแรกที่เกิดเรื่อง
ใครจะเข้าเฟซบุ๊กได้จะเข้าจากเครื่องอื่นปกติระบบมันจะเด้งมาที่มือถือของแตงโมใช่ไหม
อันนี้คือสิ่งที่ฮิปโปบอกและฮิปโปบอกว่าไม่ใช่ฝีมือพวกหนูแน่นอน
ยังเป็นปริศนาอยู่นะว่าเป็นฝีมือใครนะฮะ
ใช่ค่ะ ทีนี้พอมันถูกปิดลง เฟซบุ๊ก ถูกปิดลงช่วงสักประมาณตีสองใช่ไหม แต่ ใช่ฮะ
หลังจากนั้นคุณมันก็ยังมีความเคลื่อนไหวไม่ได้เกิดขึ้นในเฟซบุ๊กแล้ว
แต่ไปอยู่ในไอจีถามว่าเป็นไอจีของคุณตังโมเหรอ
เป็นไอจีของคุณแตงโมที่สร้างให้ติดตามเกี่ยวกับแมวของเธอ
นี่ค่ะโพสต์ออกมารัวตั้งแต่หลังตีสองที่ผ่านมา
ก็โพสต์ รูปแรกเนี่ยเป็นแอคเคาน์ของแตงโม
แล้วก็เขียนว่านี่โมเองนะทุกคนอย่าเพิ่งทิ้งโมไป
โมจะทำให้ความจริงปรากฏโมไม่ต้องการอะไรนอกจากความรักที่ทุกคนมอบให้โมในตอนนี้
หลังจากนั้นมีอีกค่ะเป็นการโพสต์ภาพของกระติกยืนอยู่บนเรือ
ข้อความเนี่ยเขียนระบุเอาไว้บอกว่าขอผู้ใจดีปล่อยเพจให้เราหน่อย
เราจะเปิดวีรกรรมเพื่อนเราแล้วก็มีรูปแบบชูสองนิ้วอะค่ะ
นอกจากนั้นคุณผู้ชมเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ยมีการโพสต์รูปเป็นรูปแบบผู้หญิงอ้าปาก
หลายคนอยากเห็นต่อเหมือนกันนะว่าจะมีรูปอะไรถูกเปิดเผยออกมาบ้าง
อย่างที่คุณแม่พนิดาบอกว่ารูปจากมือถือของลูกเนี่ย
โดยเฉพาะช่วงที่ไปเที่ยวร่องเรือกันมีเป็นร้อยรูป
ใช่เอาชาวเน็ตตอนนี้ก็ตีความหมายจากรูปที่ออกมาด้วย
รูปรูปที่ออกมาเนี่ยเป็นรูปที่ยังไม่เคยเปิดเผยต่อสาธารณชน
รูปเหล่านี้จะฟ้องอะไรหรือเปล่าและที่สำคัญเนี่ยแคปชั่นที่ว่า
นี่โมเองนะ นี่สำคัญมากนะ อืม
แล้วก็จะมีข้อความที่คล้ายกันคือไอ้เพื่อนรักไอ้เพื่อนรักเนี่ย